อีกไม่นานเกินรอนะครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูน
ก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการกับประชาชนอย่างเต็มรูปแบบแล้ว
โดยในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้
ก็จะเปิดให้ประชาชนได้ลงทะเบียนทดลองใช้บริการกันก่อนนะครับ

แต่ว่าในวันนี้ครับเป็นวันแรกที่ได้มีการทดสอบเดินรถเสมือนจริง
อย่างเป็นทางการแล้วก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ทดลองนั่งด้วย
บรรยากาศของเส้นทางสายสีม่วงจะเป็นอย่างไร
ไปติดตามกับคุณขวัญโมชาครับ
ขบวนรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูน

เริ่มวิ่งทดสอบเดินรถเสมือนจริงอย่างเป็นทางการวันนี้เป็นวันแรก
หลังระบบการเดินรถและระบบอนัสสัญญาณมีความพร้อมเต็มรูปแบบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ร่วมทดลองนั่งรถไฟฟ้าขบวนนี้
เริ่มตั้งแต่ศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ไปสิ้นสุดปลายทางที่สถานีเตาปูน พบว่าการเดินทางเป็นไปด้วยความราบรื่น
ใช้เวลาเพียง สามสิบถึงสามสิบห้า นาที
ภายในขบวนรถกว้างขวางมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย
ทั้งเสาจับยึดดีไซน์แยกเป็น สาม ขา การแสดงเส้นทางผ่านจออิเล็กทรอนิกส์
รวมถึงกล้องวงจรปิดภายในขบวน
ส่วนสถานีให้บริการทั้ง สิบหก สถานี ตกแต่งและเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้เรียบร้อยแล้ว
เช่นกัน เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี้เราจะเดินได้ตามแผนบริการพี่น้องประชาชนได้ตามแผนงานนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยครับ มั่นใจได้วันนี้แอร์เย็นฉ่ำนะครับระบบรถเงียบนะฮะแล้วก็การวิ่งก็ราบรื่นดีนะ สถานีทุกสถานีที่ไปตรวจดูก็พร้อมบริการพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน ช่วงระหว่าง สาม เดือนนี้ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม
จะเป็นการทดสอบเดินรถเสมือนจริงเต็มระบบ
ก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้บริการ
ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนี้
สำหรับประชาชนที่ต้องการทดลองใช้บริการ
จะต้องลงทะเบียนรับบัตรได้ที่ สาม สถานี

สถานีแยกนนทบุรีหนึ่งและสถานีเตาปูน
โดยหนึ่งท่านสามารถรับบัตรได้สามใบ
สำหรับการเดินทางสามวันของสัปดาห์ถัดไป
โดยแต่ละรอบจะจำกัดการลงทะเบียนที่ ห้าพัน คนต่อรอบ
หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อสัปดาห์
โดยในเดือนมิถุนายนนี้จะเปิดรับลงทะเบียน สี่ วัน
คือวันที่ ห้า สิบสอง สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบหก
ส่วนเดือนกรกฎาคมจะเปิดรับลงทะเบียนสองวัน

จากนั้นจะเปิดเดินรถเชิงพาณิชย์เต็มระบบ

สำหรับการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีม่วง

ไปยังรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีบางซื่อ
จะต้องรอต่อไปประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เดือนนะครับ
เพื่อหาผู้ชนะประมูลมาดำเนินโครงการนี้
ซึ่งในระยะแรกจะนำรถเมด่วนพิเศษ
แล้วก็รถไฟมารับส่งผู้โดยสารครับ
ขวัญโมชาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ